คุณพรพิมลบอกว่าช่วงนี้
ไม่ได้ดูข่าวเลยสองสามวันแล้วยุ่งค่ะฟังเสียงเอา
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเสียงของเราสามคน
เหมือนเสียงของดีเจดังที่นครศรีธรรมราชคนนี้
ตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่ขนาดไหนเขาบอกงูบองหลาใต้ตัวจะใหญ่ทุก ที่นะ ครับ เออ โอ้ ค่ะ
แล้วเขาไลฟ์ให้ฟังแบบนี้เลยเสียงช้อนชัยเลย
ชมล้นหลามครับปฏิบัติการฮูบงหลา ในขณะนี้ฮูบงหลาถูกล้อมไว้หมดแล้ว

แช็คแช็คนี่ แช็ค no no no ออก
สียง repeat after me ชักแฉกแฉก
แฉกแฉก แฉกนะ เม็ดแล้ว น้ำลายจะไหล

พี่ก็ทำได้สองอย่างภาคมวยกับแข่งเรือยาว

โอ้โหพี่เขาเป็นนักจัดรายการวิทยุชื่อดัง
นะครับอำเภอศรีชนนครศรีธรรมราช

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับ

เขาได้รับการขอความช่วยเหลือจาก

อยู่บ้านเลขที่แปดสิบแปดทับหนึ่งหมู่ห้า

กลัวหมามันจะโดนงูฉกงูกัดซะ

ก็เลยรีบไปตรวจสอบครับพอไปถึงที่เกิดเหตุ

เป็นต้นละกรรมนะที่พี่เขาบอกอะ
นี่คือต้นละกรรมคุณผู้ชมฮะหมาก็ไปเฝ้าอยู่
พอเข้าไปดูมันใหญ่จริง
ซ่อนตัวอยู่ในโพรงดินใต้ต้นระกำ
ก็เอาบ่วงพยายามคล้องหัวมัน
เจ้าของบ้านก็ลุ้นเพื่อนบ้านนับสิบก็กลัวนะครับ
แต่ก็มามุงดูอยู่ห่างนะแล้วให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
ระหว่างนั้นนะครับคุณผู้ชมนะฮะเห็นไหม
มันมีหนองน้ำเล็กงูมันก็ลงไปนะครับ
แต่มันพอเห็นตัวอยู่เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้ความสามารถจับเอาไว้ได้
เอาออกมาวัดความยาวสิ แม่ที่ผมบอกไง
บองหลาใต้มันใหญ่ทุกตัวดอม สี่เมตร กี่เมตร โอ้โห
สี่เมตรใส่กระสอบไม่รู้กระสอบใส่พอเปล่านะ
นี่นี่ดูดิ โอ้โห ดู ดู โอ้โหใหญ่ยาวนะ โอ้โหใหญ่จริง อืมใหญ่ มาก
เพื่อนบ้านก็ตอนนี้หายกลัวแล้วหายกลัวแล้วหายกลัวก็
พี่พี่บ้านเลขที่เท่าไหร่อะ พี่พี่อายุเท่าไหร่อะ
พี่ ยาวแค่ไหนอะ อยากรู้จักขึ้นมา
จะเอาไปเสี่ยงโชคสิบหกพฤศจิกายนนี้เชื่อว่างูจงอางบุกบ้าน
จะให้โชคนะครับโอ้โหขณะที่ชาวโซเชียลมีเดีย
ลุ้นระทึกและสนุกไปกับการไลฟ์แบบภาษาใต้
ของดีเจเนนเอ็มนะฮะ